บอลแพ้คนไม่แพ้บอลเดินสายฮะ

ผู้เล่นเยาวชนทั้งนั้นเลยน้องเอ้ย
แล้วขอโทษนะนอกสนาม

เนี่ยฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะครับ
ตะลุมบอลกันภายในสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลรายการสามพี่น้องครับ

ชิงรางวัลรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ตั้งแต่วันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเริ่มต้นมาจากนักฟุตบอลคนหนึ่งฮะ
อายุสิบหกปีถูกกลุ่มนักฟุตบอลคู่แข่งเป็นสิบคน
ตะลุมบอล นะฮะมีการคว่างเก้าอี้ใส่กันด้วย

พี่สาวของนักฟุตบอลอายุสิบหกปี
พยายามจะไปช่วยน้องที่ถูกรุม
แล้วก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปด้วย

ก็คือน้องโปรดเป็นนักฟุตบอลอายุสิบหกปี
แล้วก็พี่สาวน้องมะปรางอายุสิบแปดปี
ทั้งสองคนมีรอยฟกช้ำตามแขนและตามตัว

นะบอลเดินสายมันก็จะหนักหน่อยนะครับ
เพราะว่าเงินรางวัลมันสูงก็กระทบกระทั่งกันแหละพี่
พอจบเกมทีมเขาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์

ก็มีกลุ่มนักฟุตบอลคู่แข่งกรูมาทำร้ายครับ
เขาบอกว่าโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย
มีคนเข้ามากระโดดถีบก่อนครับ

เยอะอ๋อลุมกันเยอะเลยครับแล้วเราเห็นไหมว่าเป็นฝ่ายไหน
เป็นคนไหนที่มาทำร้ายร่างกายเรา

คู่แข่ง บางคน

คุณมะปรางหรือว่าน้องมะปรางนะฮะอายุสิบแปดปี
พี่สาวของน้องโปรดผู้ชาย

ถูกรุมก็รีบเข้าไปห้ามนะครับไปเอาตัวบังน้องเอาไว้
ทำให้เธอก็บาดเจ็บไปด้วยซึ่งทั้งคู่อยากจะเคลียร์เรื่องนี้กันให้จบ
เพราะยังมีรายการแข่งต่อหากไม่จบแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันในสนามอีก
เดี๋ยวกลัวจะมีปัญหากันอีกคุณแม่ของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
เรื่องต้นไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสงขลานะครับ
แล้วก็ตำรวจจะเรียกคู่กรณีมาสอบในวันที่สิบหกเมษายนนี้
กังวลว่าเดี๋ยวถ้าเรื่องเงียบนะนะฮะเดี๋ยวสนามหน้าจะมีปัญหากันอีก
นายสุนทรสังคำเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินนะครับ
ระบุว่าระหว่างการแข่งขันคู่นี้กรรมการให้ใบแดงทีมที่ไปก่อเรื่องสามคน

คือบอลเดินสายต้องอธิบายคุณผู้ชมหน่อยเป็นบอลแบบรางวัลสูงอะนะ
ต้องใส่กันเต็มที่ พอแข่งจบก็คิดว่าจบ
แต่สุดท้ายออกมานะครับออกมามีเรื่องนอกสนาม
กรรมการกับผู้จัดงานต้องยุติการแข่งขันทันทีเพราะทราบว่าเริ่มมีการกลับไปเอาของกันแล้ว
ของคืออะไรกลับไปเอาอาวุธกันแล้วนะฮะกลัวจะบานปลาย
ฝ่ายจัดการแข่งขันระบุว่าการแข่งนะฮะหยุดทันที
ทำให้เงินรางวัลรายการนี้จะต้องเอามาแบ่งให้กับทีมที่เข้ารอบสูงสุด
เท่าเท่ากันอ้าวยกเลิกไปเลย